จากเรื่องราวที่เราเคยเจ็บช้ำแล้วก็หลายคนก็บาดเจ็บ
สูญเสียในเรื่องของอาคารสถานที่
นั่นคือแผ่นดินไหวที่เชียงรายเมื่อปี สองพันห้าร้อย
โดยเฉพาะโรงเรียนสถานศึกษาหลายแห่งเสียหายครับ
แต่หลังจากนั้นเองหน่วยงานต่างเข้าไปให้ความช่วยเหลือ
แล้วมีหนึ่งในหน่วยงานที่เข้าไปสร้างอาคารเรียนแห่งใหม่

เป็นอาคารเรียนที่มีคุณสมบัติต้านทานแผ่นดินไหว
ติดตามกับคุณเขมิกาพรหมพันธ์ใจครับ

หากเกิดแผ่นดินไหวเทียบเท่ากับเหตุการณ์ครั้งใหญ่

ในวันที่ ห้า พฤษภาคม

อาคารทุกหลังได้รับความเสียหายนะครับ
โดยเฉพาะอาคารตึกที่ ได้รับพระราชทานอาคารเรียนสร้างทดแทนเนี่ย
จะเสียหายโดยที่ เสาคานอะไรต่างมีรอยลาวเกือบทั้งหมด
แล้วก็ทางกรมโยธาทางวิศวกร
เขาได้เข้ามาตรวจแล้วก็ให้ให้งดใช้อาคาร
เพราะว่าไม่สามารถซ่อมแซมได้
ตอนนั้นเรียนตามตารางค่ะเพราะว่าเขาจะจัดตารางมาให้
แล้วก็คุณครูก็จะนำไปนั่งตรงใต้ต้นไม้ค่ะ
วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
หรือวศธภาครัฐเอกชน
ออกแบบและก่อสร้างอาคารเพื่อมอบให้กับโรงเรียนที่ได้รับความเสียหาย
และเป็นต้นแบบในการศึกษาโครงสร้างของการก่อสร้าง
เพื่อให้ทนกับแรงแผ่นดินไหว
โครงสร้างที่เห็นเนี่ยตัวนี้เป็นเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับ
โดยการใช้เราเรียกว่าค้ำยันเยื้องศูนย์นะครับ
ซึ่งก็เป็นระบบโครงสร้างเหล็กชนิดหนึ่งที่เอาไว้ใช้ในการต้านทานแผ่นดินไหวนะครับ
ในขั้นตอนก็คือทางวิศวกรก็จะเป็นคนประเมินภัยแผ่นดินไหวในพื้นที่นี้นะครับ
แล้วก็แปลงออกมาเป็นเป็นเราเรียกว่าเป็นค่าความเร่งนะครับ
ค่าความเร่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นค่าที่วิศวกรสามารถนำไปแปลงเป็นแรงที่มาปะทะกับอาคาร
การสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อสร้างสี่อาคารเรียน
โดยมีสองอาคารที่เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก
ซึ่งมีคุณสมบัติยืดหยุ่นทนต่อการสั่นไหว
เพื่อสร้างอาคารเรียนโครงสร้างเหล็กรวม แปดสิบ ตัน
หรือกว่า สอง ล้านบาท
เหล็กของเราเป็นเหล็กที่มีความเหนียว

แผ่นดินก็จะไหวอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วปกตินะครับ
และยิ่งถ้ามีเรื่องของแผ่นดินไหว
เข้ามาแรงอย่างหลายลิตเตอร์
อย่างเมื่อปี ห้าเจ็ด ที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยก็ หกจุดสาม ริกเตอร์
อันนี้ก็ทำให้อาคารบ้านเรือนพังได้
แต่ถ้าเป็นเหล็กโครงสร้างรูปภัณฑ์รีดร้อนเนี่ย
อันนี้มันก็จะมีความยืดหยุ่นนะครับ
มีความเหนียวนะครับทนทานต่อต้านแผ่นดินไหวได้ครับ

ไม่สามารถดำเนินการเรียนการสอนได้
แต่ทุกวันนี้ได้กลายเป็นอาคารต้นแบบ
ที่สามารถทนทานแผ่นดินไหว
จะถูกนำไปใช้ในการก่อสร้างอาคารเรียน
ที่เสียหายจากอุทกภัยในภาคใต้ด้วย
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน